วันนี้เช้านี้ใครจะนั่งนั่งได้สบายใจแล้วนะคะ
เพราะว่ากระทรวงคมนาคมสั่งห้ามเรียบร้อยแล้ว
ในการใช้ก๊าซกับเรือโดยสารทุกประเภทและทั่วประเทศด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยคนใช้งานเรือเหลือแค่นี้คุณเขมมาสอน

ปิดเทอมด้วยจริงส่วนหนึ่งปิดเทอมด้วย
เพราะว่านักเรียนมัธยมก็ดีนักศึกษาก็ดี
เขาก็ไม่ได้มาใช้แล้วแต่ว่าคนทำงานนักท่องเที่ยว แต่มันเงียบเหงา

โล่งเกิน เพราะว่าเขาก็ยังกลัวกันอยู่ค่ะ
แต่ว่าบางคนก็จำเป็นที่จะต้องใช้
แล้วบางคนก็ยังเลือกเรือโดยสารในการใช้
เพราะว่า หนึ่ง สะดวกอย่างน้อยรถก็ไม่ติด

แต่คิดว่าเขาน่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาน่าจะพัฒนาขึ้น

แต่คิดว่ามันไม่มีทางเลือกมันเยอะ
แต่ว่าทางนี้มันเร็วมันสะดวกที่สุดอะ

มันก็ทั้งลำไม่ได้เราคนเดียว
แต่อย่างที่บอกไปสบายใจได้แล้วนะคะ

เรือโดยสารคลองแสนแสบที่ให้บริการ
จะใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิงทั้งหมด

เพราะว่ากระทรวงคมนาคมออกประกาศเลยค่ะว่า
ให้ผู้ประกอบการทุกรายงดใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิง
และถ้าใครฝ่าฝืนจะมีโทษปรับสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
นอกจากนี้กระทรวงคมนาคมยังสั่งให้กรมเจ้าท่า
เพิ่มความถี่ในการตรวจสอบสภาพความพร้อมของเรือ

ปกติเนี่ยเขาตรวจสอบกันปีละครั้ง

ก็คือปีนึงจะตรวจสอบตกสองครั้งด้วยกัน
ก็ขอให้ประชาชน ได้มั่นใจนะครับ
วันนี้ได้มาลงพื้นที่จริงๆ แล้วก็ลงนั่งเรือเอ่อทดทดสอบดูนะครับ
ก็จะพบว่า มีมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ
แล้วก็มีความสะดวกสบายจริงๆไม่จำเป็นต้องไปติดอยู่บนถนนฮะ
ส่วนเรื่องของสาเหตุที่ทำให้เรือโดยสารในคลองแสนแสบระเบิด

เขาบอกว่าจะทราบผลภายในสิบวันนี้แหละ
ซึ่งถ้าพูดถึงจำนวนแล้วก็ปริมาณของประชาชนที่ใช้เรือโดยสารเนี่ย
มีทั้งหมดเนี่ยสองแสนคนต่อวันเลยนะคะทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
ซึ่งในจำนวน สองแสน คนนี้ หกหมื่น คนใช้บริการเรือในคลองแสนแสบทั้งหมดเลยค่ะ